ออนไลน์ก็คือ มีกระแสคัดค้านการ ตัดต้นสัก ค่ะ ค่ะ
เพื่อจะนำไปสร้างอาคารรัฐสภาแห่งใหม่

เป็นการตัดไม้ทำลายป่าทำไมต้องไปตัดต้นศักดิ์ด้วย
ต้นไม้มีมูลค่าแล้วก็ควรจะต้องอนุรักษ์เอาไว้
ล่าสุดนี้ครับคุณผู้ชมกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมนั้นออกมา
ชี้แจงแล้วก็มีคำสั่งให้ยุติการตัดต้นศักดิ์แล้วนะครับ
ให้เหตุผลว่าต้องการจะอนุรักษ์ให้คงอยู่สืบไปครับ
โดยทางกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม
ออกมาชี้แจงเพิ่มเติมถึงกระแสวิพากษ์วิจารณ์ในสื่อโซเชียล
เกี่ยวกับการตัดไม้ต้นศักดิ์
โดยบอกว่าบริษัทผู้รับเหมาได้ขอซื้อไม้
จากองค์การอุตสาหกรรมป่าไม้หรือออป.
ซึ่งเป็นการดำเนินการทางธุรกิจตามปกติ
เพราะการทำไม้นั้นได้มาจากป่าปลูก
น่าจะมีความเข้าใจที่คลาดเคลื่อน
จากข้อความที่มีการสื่อออกไปในโลกโซเชียลที่อ้างว่า

โดยพื้นที่สวนป่าแม่หอพระ
พื้นที่นี้นะครับเป็นพื้นที่ป่าที่มีความอุดมสมบูรณ์มาก
ประชาชนในพื้นที่จึงมีความรู้สึกเสียดาย
ซึ่งทางออปนั้นก็เข้าใจความรู้สึกของชุมชนเป็นอย่างดี
จึงสั่งการให้ยุติการตัดไม้ในสวนป่าแล้ว
นอกจากนี้รัฐบาลก็มีนโยบายอย่างชัดเจน
ในการเพิ่มพื้นที่ป่าสร้างความอุดมสมบูรณ์ให้กับประเทศ
นายกรัฐมนตรีก็มีคำสั่งให้กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม
ดำเนินการนำสวนป่าแม่หอพระกลับคืนมาเป็นพื้นที่ป่าสงวนแห่งชาติ
และให้กำหนดมาตรการในการดูแลรักษาอย่างเข้มงวด
เพื่อให้คงสภาพป่าที่อุดมสมบูรณ์นี้เอาไว้ตลอดไปครับ
ย้อนกลับไปดูที่มาของเรื่องนี้ว่าเกิดขึ้นมาได้ยังไงทำไมถึงถูกพูดถึงกันอย่างมากนะครับ
ก็มาจากกระแสคัดค้านผ่านทางสังคมออนไลน์ หลังจากที่แฟนเพจต่างๆนั้น
อย่างเช่นแฟนเพจชมรมคนรักต้นไม้ มีการโพสต์เรื่องร้องเรียนเกี่ยวกับแผนการตัดต้นสัก
เพื่อจะนำไปสร้างอาคารรัฐสภาแห่งใหม่ ก็ทำให้เกิดการตื่นตัวอย่างกว้างขวางนะครับ
โดยเฉพาะในหมู่นักอนุรักษ์ธรรมชาติ คนส่วนใหญ่ไม่เห็นด้วยกับการตัดต้นสักจำนวนนี้
แม้ว่าจะเป็นตัดต้นศักดิ์ในพื้นที่ป่าปลูกก็ตาม
ขณะที่บางกระแสก็มองว่าอยากจะให้มีการตรวจสอบข้อเท็จจริงอย่างละเอียด
เพราะการก่อสร้างอาคารรัฐสภานั้นเป็นเรื่องของบริษัทรับเหมาเอกชน
ไม่น่าจะเกี่ยวข้องอะไรกับต้นศักดิ์ที่ปลูกเอาไว้
หลังจากกระแสนี้เริ่มแรงขึ้นแรงขึ้นเรื่อยๆนะครับ
ทางกรมป่าไม้ก็ได้มีการสอบถามไปยังออป.
จึงรู้ว่าขณะนี้เนี่ยเป็นเพียงการสำรวจยังไม่ได้มีการดำเนินการใดๆเกี่ยวกับการตัดต้นไม้
และในที่สุดทางกระทรวงออกให้มีคำสั่งนะครับยุติการตัดไม้ในสวนป่าดังกล่าว
ส่วนรายละเอียดทั้งหมดครับคุณผู้ชม
ปจะแถลงชี้แจงให้ทราบอีกครั้งในช่วงเวลาบ่ายโมงตรงวันพรุ่งนี้
และทีมข่าวไทยรัฐทีวีจะนำมารายงานให้ทราบต่อไปนะครับ